ดีเหตุสะเทือนใจแม่คลอดลูกแล้วก็นำลูกไปทิ้งไว้ในชักโครกของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตำบลคลองพลพัฒนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่

วันนี้มีความคืบหน้าค่ะล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มหญิงสาวคนดังกล่าวได้แล้วนะคะ
ระหว่างหลบหนีที่อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะเป็นนักศึกษาสาวอายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้น
หลังตำรวจภูทรนายงจังหวัดตรังนะคะรับแจ้งเหตุจากตำรวจภูทรทรายขาวจังหวัดกระบี่
ที่คาดว่ามีผู้ต้องสงสัยคลอดทารกทิ้งไว้ในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลสายขาวจึงได้นำกำลังตั้งด่านสกัดจับ
บริเวณถนนสายตรังนายงแล้วก็ตรวจค้นรถโดยสารประจำทางทุกคันที่แล่นผ่าน
จนกระทั่งพบรถโดยสารประจำทางคันเป้าหมายนะคะจึงขอตรวจค้นผู้โดยสารทั้งหมด
จากการตรวจค้นพบหญิงสาวอายุประมาณ สิบแปด ปีสวมใส่เสื้อผ้าเปื้อนเลือด
แล้วก็มีเลือดออกบริเวณร่องขารวมทั้งหน้าตาซีดเซียวท่าทางอิดโรย
คาดว่าน่าจะเสียเลือดมากค่ะ
จากการสอบสวนแม่เด็กก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่ากำลังศึกษาอยู่สถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
ระหว่างเดินทางกลับบ้านในจังหวัดสงขลาก็เกิดอาการปวดท้องอย่างหนัก
ขอให้พนักงานขับรถจอดรถแล้วก็แวะปั๊มน้ำมันกลางทางเพื่อขอเข้าห้องน้ำ
ก่อนที่จะคลอดทารกทิ้งไว้แล้วก็ขึ้นรถโดยสารเดินทางต่อไป
แต่ว่าถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในที่สุดค่ะ
เบื้องต้นตำรวจได้นำตัวไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลนายงจังหวัดตรัง
พร้อมกับตั้งข้อหาทอดทิ้งเด็กโดยจะสอบสวนเพิ่มเติม
พื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะแล้วก็ส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่
สถานีตำรวจภูทรทรายขาวจังหวัดกระบีส่วนทารกแพทย์หญิงนะคะ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลคลองท่อมจังหวัดกระบี
น้ำหนักประมาณ สองพัน กรัมล่าสุดอาการปลอดภัยดีแล้วค่ะ